อายอายอายขอเพลงสโลสแลแน่อาย คนหลายใจ เอ็นดู

สลอดแสลนะครับ ยุ่งทุกเรื่องนะครับ

ยุ่งแบบไหนเพราะว่าขับรถอยู่ดีครับ

จับตาดูภาพต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เอ้าเอ้ายืนยืนยืนขึ้น
แล้วก็ยกขาแล้วก็ออกมาที่ตัวรถ

ลากเท้าปีนขึ้นเบาะลอยตัว
นั่งบนเบาะปล่อยมือส่งตัวไปเรื่อย
แม่ใจกล้าจริงๆครับคุณผู้ชมครับ

ผมออกไม่ได้ครับแม่ครับพ่อครับ
แต่พ่อครับพ่อครับผมออกได้แล้วครับ

เอาตัวเข้าไปทั้งตัวแล้วออกไปอีกฝั่ง
ดีกว่าครับคุณพ่อออกได้แล้วเยอะ

พอให้เสร็จแล้วมีการยกขาขอบคุณด้วยนะ
น่ารักทั้งสองตัวเลยทีเดียวน้องแมวเหมียว
การหาปลาแบบใหม่ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไม่มีสอนในโรงเรียน
เพียงนำสายยางและเปิดน้ำทิ้งไว้ในริมคลอง
แล้วก็นำหม้อต้มแกงมาวางเอียงไว้หน่อยครับ
อีกไม่นานปลาซิวปลาตัวเล็กๆก็กระโจนลงหม้อ
ไม่มีเวทมนต์แต่นี่คือไอเดียบ้านๆล้วนๆเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ เห็นปลาแบบนี้ก็ได้เมนูบ้านๆนะครับหมกปลาซิวแถวบ้านผมนะครับแม่เพลินเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ ตบมือด้วยนะครับสีสันข่าวเช้าตรู่วันศุกร์แบบนี้นะครับวันศุกร์แบบนี้สุขสบาย
สบายขอให้มีความสุขทั้งวันนะครับหมดเวลาแล้วทิศเป้พิวัตรจตาลาไปก่อนสวัสดีครับ